นอกจากที่จะมีสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่แล้ว
บรรดาประมุขผู้นำประเทศต่างๆนะครับก็ได้มีการกล่าวคำอาลัย

ก็ได้มีการกล่าวแสดงความเสียใจต่อสมาชิกราชวงศ์ไทย
แล้วก็รวมถึงประชาชนชาวไทยทั้งประเทศด้วย
โดยได้กล่าวยกย่องถึงการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ที่ทำให้เศรษฐกิจและก็สังคมของประเทศไทยนั้น
เกิดการพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวไปฟังคำพูดของนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียกันครับ
จงกิจท